ผับศูนย์เหรียญยานวาค่ะคุณผู้ชมจำได้นะคะ
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ เจ้าของเป็นคนจีน
พนักงานเป็นคนจีนนักท่องเที่ยวชาวจีนเป็นร้อยคนเลย
แล้วก็มียาเสพติดเพียบเลยวันนี้ตำรวจนัดนักข่าว
ครับ ทำไมฮะ ตำรวจนัดนักข่าวเองเลยนะคะ
เดี๋ยวจะเปิดเซฟที่ผับผับเนี้ยเปิด เซฟว่าข้างในมันมีอะไร อ๋อที่ว่า
มันมีเงินมันมียาเสพติดมันมีอะไรบ้าง
วันนั้นเจอเซฟใช่ไหม ใช่แล้วก็ต้องไปเปิดให้แบบผู้เชี่ยวชาญเปิดใช่ไหมคะ อืม
มีเงินร้อยยี่สิบ มีเงินร้อยยี่สิบบาท
นึกว่าร้อยยี่สิบล้าน ร้อยยี่สิบบาท
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะไปที่สนยานนาวาไปตรวจตู้เซฟ
สามใบนะคะครับเก็บไว้ที่สอนอยานาวานะคะ
ทางพิสูจน์หลักฐานทางผู้เชี่ยวชาญก็ตรวจสอบคือนักข่าวเข้าไปข้างในไม่ได้
กั้นอยู่ด้านนอกแต่ตำรวจนัดนักข่าวนะ ครับ
ว่าเดี๋ยวจะเปิดเซฟนักข่าวมานะมาทำข่าวก็นึกว่าเออ
เปิดกันสดสดต่อหน้านักข่าวเนาะแต่ปรากฏว่าคือเจ้าหน้าที่ก็ไปเปิดกันแหละ
นักข่าวก็อยู่ด้านนอกนะคะ นักข่าวบอกว่าอ้าวรู้อีกทีสิบเอ็ดโมงเข้าไปแล้ว
ตำรวจเปิดเซฟเรียบร้อยแล้วเปิดเสร็จแล้วก็แจ้งนักข่าว ครับ
ว่าเปิดกันแล้วด้านในเปิดเซฟเรียบร้อยแล้ว
เฟฟสองใบขนาดเท่ากับตู้เย็นประมาณหกคิว
ที่เจอในผับหลินจินจินหลิงอะนะคะ ข้างในมีเอกสาร แบบสอบถามของร้าน
มีไว้เพื่ออะไรให้ลูกค้ากรอกข้อมูลตอนมาใช้บริการค่ะ อืม
มีเงินสดในซองพลาสติกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจริงค่ะ
ตะลึงเลยเหรอ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น
ถ้าพี่อุ๋ยมีเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
พี่อุ๋ยจะใส่เซฟไหม เป็นมิ้วใส่กระเป๋ากางเกง เขาเลยตะลึงเห็นไหมเนี่ยตะลึง
เจอเงินสดร้อยยี่สิบบาท คนงงไงว่าหุยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถึงขั้นใส่
เซฟเลยเหรออันนี้ก็โอ้ก็แปลกดี แล้วติดล็อกซะแน่นเลยนะ
ล็อกแบบแน่นหนาเลย คือตอนนี้ก็เปิดตู้เซฟตรวจสอบไปสามใบจากหกใบที่ยึดเอาไว้ได้นะคะ
ตู้เซฟแรกเนี่ยตำรวจบอกว่าไปเจอของกลางคือยาเสพติดแฮปปี้วอเตอร์
คุณผู้ชมจำได้เนอะที่เขาผสมสูตรกันเองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เสพกันเองในผับอะค่ะสี่ร้อยซอง
เดี๋ยวเหลือตู้เซฟอีกสามใบอยู่ระหว่างการรอเปิดเพื่อตรวจสอบ
ด้านในทั้งหมดก็จะถือว่าเป็นของกลางทางคดีนะคะ
ถ้ามีสิ่งผิดกฎหมายอะไรเพิ่มเติมก็ดำเนินคดีเพิ่ม
แล้วก็ต้องขยายผลตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยค่ะ